สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมครับพยาบาลท่านนี้ออกรถใหม่ป้ายแดง
ออกรถใหม่ป้ายแดงมาเลี้ยวจะเข้าลานจอดรถปรากฏว่าคงจะมือใหม่สันนิษฐานว่าแบบนั้นไปชนรถเขาที่จอดอยู่ ค่ะ
ตัวเธอเนี่ยไม่มีใบขับขี่ยังไม่มีใบขับขี่แล้วรถก็ป้ายแดงปรากฏว่าเจรจากันนานมาก
เจรจากันหลายชั่วโมงไม่ลงตัวสักทีเธอเครียดฮะโน่น
ขึ้นห้องพักหอพักชั้นแปดจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายครับ
ไวกว่าอะไรทั้งปวงก็คือมือของพี่ตำรวจชุดสืบสวนสภคอหงเมื่อกี้นี้
นี่ฮะจากอยู่ตรงนี้ค่อยเกลี้ยกล่อมนะค่อยเกลี้ยกล่อม
หวานล้อมแล้วค่อยขยับเข้าไปขยับเข้าไปจนใกล้ระเบียงนะฮะ
คือขยับเข้าไปคุยจนไว้ใจมีการเปิดประตูบานประตูเล็กน้อยหน้าต่างเล็กน้อย
เพื่อที่จะดึงตัวเข้ามา แต่สาเหตุไปดูต้นเรื่องกันก่อนคือพยาบาลท่านนี้เครียดฮะ ค่ะ
ตอนบ่ายสองครึ่งได้ของวันนี้ก่อนที่เหตุการณ์จะนำมาสู่จุดนี้ นะครับ
เป็นของพยาบาลคนนี้ที่จะกระโดดตึกนี่นี่ฮะนี่ฮะนี่ผมวงไว้ให้นะครับ
คือจะเลี้ยวแล้ว ก็คงจะเป็นมือใหม่อะนะขับไม่ถนัด
แล้วผมว่ามันปีนมันปีนเกาะนิดพอล้อหลังปีนเกาะนี้ติดติดพอเหยียบคันเร่งอุ้ยปึ้ง
คือพยาบาลคนนี้ไม่มีใบขับขี่นะครับเธอก็บอกว่าเฮ้ยไม่ขับขี่ไม่ได้นะ
เพราะประกันคุ้มครองเฉพาะคนที่ใบขับขี่นะครับ ก็คุยเรื่องค่าเสียหายกันไป
คุยกันตั้งแต่บ่ายสองยันห้าโมงเย็นน่ะนะแล้วคู่กรณีมาทราบเรื่องว่า
พยาบาลที่รถมาชนฉันเนี่ยนะครับหกโมงเย็นนู่นไปปีนระเบียงห้องตัวเองจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายแล้ว ค่ะ
เพื่อนของพยาบาลสาวคือแบบนี้ฮะมันมีที่มาที่ไป
คือบอกว่าพยาบาลท่านนี้เนี่ยเคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
เอาคดีเป็นยังไงล่ะพันตำรวจโทพัฒนันภักดีดำรงทรัพย์รองผู้กำกับการสืบสวนสภคอหง
ที่เข้าไปเจรจาเล่าบอกว่าโอ๊ยตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
ที่พยาบาลเนี่ยนะฮะคนที่ขับรถชนท้ายคู่กรณีเนี่ย

ระหว่างเจรจาก็เกลี้ยกล่อมพูดต่างนานา

เรื่องการเจรจาต่อลองตำรวจเนี่ย
พอมีจังหวะก็ชาร์จตัวเอาไว้นะครับ
คือพอพาตัวมาด้านล่างก็เรียกประกันทั้งสองฝ่ายมา
อ้าวมันจะทำอะไรยังไงกันได้บ้างมาคุยกันซิ
ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหที่นี่ก็ดีใจหายนะตำรวจที่นี่
คุณพระราพรรู้ไหมทำไม ถ้าตกลงกันไม่ได้

เดี๋ยวตำรวจทั้งโรงพักจะรวบรวมค่าซ่อมรถให้
โอ้โห ต้องช่วยขนาดนั้นเลยนะฮะแต่ว่าก็ต้องนำเรียนนะครับว่า
ทุกปัญหามีทางแก้เราแก้เองไม่ได้
เราปรึกษาคนใกล้ชิดคนที่เรารักเขาอาจจะมีคำแนะนำดี
ช่วยแนะนำให้เราได้อย่าเพิ่งคิดสั้นเลยนะครับ
โอ้โหแต่ว่าเป็นการตัดสินใจที่เยี่ยมยอดจริงๆนะคะของตำรวจ
แล้วช่วยชีวิตไว้ได้ในที่สุดอะ จังหวะจับปุ๊บ ดึงเข้ามาเลย
นาทีชีวิตจริงแต่สำคัญก็คือต้นเหตุมันมาจากการที่
ขับรถโดยไม่มีใบขับขี่นะคะ
นี่ก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วก็แก้ให้ตรงจุดนะคะส่วนอีก